เป็นศึกสองสัญชาติแต่ไม่มีไทยเข้าไปเกี่ยวข้อง
เป็นศึกระหว่างฝั่งหนึ่งนะครับชาวลาวฝั่งหนึ่งชาวเมียนมา
ลาวกับเมียนมาแต่เกิดในบ้านเราเหรอ?
ปรากฏว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับ
เฮ้ย เฉาก๊วย
เฉาก๊วยเรียกหมาครับ

ไอ้เตี้ยดันเป็นชื่อคนของอีกฝั่งครับ

ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจมา
น้องโรย

อธิบายอีกทีมันยังไงเรียกเตี้ยแล้วทำไม
เดี๋ยวก่อนเตี้ยนี่คือเป็นชื่อไม่ใช่คำด่าใช่ไหม
ก็ลักษณะของหมาตัวนั้น

ชื่อจริงมันชื่อเฉาก๊วย

เฉาก๊วยหมาไม่หันหมาไม่ฟึบ
หมาไม่ฟึบไม่ฟึบปั๊บเรียกไอ้เตี้ย

ชายชะกันสองกลุ่มยกพวกตีกันครับ
หยิบอาวุธมาฟาดฟันใส่กัน
นะครับอีกฝ่ายล้มกลิ้งไปบนพื้น
ขณะนั้นนายจ้างของอีกฝ่ายที่โดนทำร้าย

เหตุเกิดนะครับในตลาดแห่งหนึ่งในตะบนมะขามหย่ง
เมืองชนบุรีครับไปตรวจสอบที่ตลาดดังกล่าวนะครับ
หลังจากในจ้างของแรงงานกลุ่มที่โดนทำร้ายนะครับ
ดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
แต่หลังจากตำรวจไปตรวจสอบรอบตลาด
เอาไม่เจอใครเลยล่ะไม่เจอใครนะครับ
แต่ไปเจอไปเจอลูกจ้างไปเจอลูกจ้างที่ตลาด

ผมเนี่ยนะผมผมเนี่ยผมเป็นแรงงานชาวไทยนะ
แต่ผมก็เป็นเพื่อนกับแรงงานชาวลาวที่โดนลุมทำร้าย

ซึ่งกลุ่มคู่กรณีเนี่ยนะครับของเพื่อนเนี่ย
นู่นเขาเป็นชาวเมียนมาแรงงานชาวเมียนมา

คุณผู้ชมครับจังหวะที่ผู้ชายคนนี้เล่าให้เราฟัง
เล่าให้เราฟังอยู่นะครับก็หันไปเห็นตำรวจมาตรวจตลาด

ซามูไรเห็นไหมเห็นด้ามไหม
ทำอะไรแต่ฝ่ายนู้นเริ่มก่อนนะ

ส่วนแม่ค้าที่อยู่ในเหตุการณ์ครับคุณผู้ชมครับ
เล่าบอกว่าแรงงานในคลิปเป็นลูกจ้างในตลาด
ไอ้ฝ่ายที่โดนทำร้ายเนี่ยเป็นแรงงานชาวลาวนะ

ซึ่งส่วนใหญ่นะครับที่มาทำร้ายเนี่ยเป็นแรงงานชาวเมียนมา
พวกนี้เป็นลูกจ้างร้านผลไม้นะ

เมื่อก่อนดีกันเปล่ามันเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด

ก่อนเกิดเหตุครับลูกจ้างชาวลาวนะ
ตะโกนเรียกนะครับสุนัขสีดำ

เขาคงเรียกกันประจำแหละดอมแต่วันนั้นมันอารมณ์ไม่ดีหรือไงไม่รู้

คราวนี้ก็เลยเรียกเรียกชื่อเล่นของชื่อเล่นมันมั้ง

ไอ้เตี้ยมันไปซ้ำกับชื่อลูกจ้างชาวเมียนมาเขา

ว่าไปเรียกมันเรียกเขาว่าไอ้เตี้ย

โอ้โหเฉาก๊วยเฉาก๊วยไม่หัน
เล่เตี้ยเตี้ยเตี้ยหันไหม เตี้ยหันไหมคืออยากรู้หมา ฮะ
อ่าอาจจะคิดมันมันจะหันมาไหมแล้วแล้ว ถ้าเกิดมันไม่หันแล้วจะต้องเรียกชื่ออะไรอีก น้ำแข็ง น้ำแข็งเอ้ย
ไอ้จังหวะนั้นไม่ได้หันไปดูแล้วว่ามันหันไม่หัน
เพราะว่าเท้าเท้าเอาวงอาวุธ มาเต็มแล้วไงตำรวจเชิญนายจ้างเขียงหมูกับนายจ้างผลไม้มานะครับมาแล้ว
ทะเลาะกันอีกไหม จะทะเลาะกันอีกไหมกลับไปเตือนลูกจ้างของตัวเองนะ
ก่อเหตุแบบนี้เดี๋ยวคนที่เขามาจับจ่ายซื้อของเขาจะโดนลูกหลง
ถ้ามีเหตุซ้ำลอยอีกพวกคุณพวกคุณคือใครนายจ้างทั้งสองฝ่ายจะต้องรับผิดชอบนะ
นายจ้างก็ครับครับค่ะค่ะเดี๋ยวจะไปกำชับลูกน้อง เออ ก็รับปากไว้